ต้องมีมาดูเอ๊ะแล้วเดี๋ยวจะให้ดู
พ่อหนุ่มตัวน้อยไปยืนอยู่หน้าเวที
หยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายใหญ่เลยนะ

ตัวดัง
ไม่อยากเอามาเลยแม่คุณนายปล่อยให้นอนอยู่บ้านมาแล้วรำคาญมาแล้วรำคาญที่กวนใจ พอยกแก้วดื่มเหล้าเข้าไปนิดเมียคอยสะกิดเธอเอาไว้งานนี้เลยไม่งานนี้เลยไม่ได้เมา ไม่อยาก
โอ้โหแล้วขยันถ่ายซะด้วย

นามสกุลมูฮัมหมัดชื่อเล่นชื่อเบิร์ตปะลูก
พ่อแม่ไม่ต้องห่วงนะครับพ่อแม่ไม่ต้อง

ให้เจอเถอะต่อจากนี้ พอโตเป็นนุ่มแล้วตามน้องให้เจอ
อยู่ตามหน้าเวทีนี่แหละ แล้วคืออยู่หน้าเวทีถ่ายแบบนี้
จนพี่แซคยังแซวว่าโอ้โหเลือกเฉพาะสองคนตรงกลางซะด้วย
ทำไงถ้าเกิดพี่แซคอยากอยู่ในคลิปน้อง
ต้องเดินวนมาตัดผ่านกล้องเอาเองนะเนี่ยถ้าเจอแบบนี้ค่ะ
คือเห็นแบบนี้แล้วใช่ไหมเอาจริงนะ
เราก็อยากรู้เหมือนกันว่าไอ้คลิปที่น้องถ่ายออกมา
ขอดูมุมที่น้องถ่ายหน่อยได้ไหมแม่น้องเอามาลงด้วยค่ะ
ลองดูค่ะ
เรียนมุมภาพอีกนิดเดียวกับกับน้าดอมรับรองได้ ว่าเด็ด อ่าใช่ แต่อาศัยความมือนิ่งยิ่งกว่ามืออาชีพแล้วนะแบบเนี้ยไม ดูเขาตั้งใจโฟกัสขนาดนี้ พ่อให้การบ้านมาละค่ะ พ่อให้การบ้านมาไปลูกไปไปดูคอนเสิร์ต หรือว่า จะถ่าย ลำโพงถ่ายลำโพงหรือเปล่า เออ่ นี่ เออ เออ
เอาคลิปมาฝากพ่อด้วยนะลูกคนก็แซวเยอะเนี่ยทำเพื่อพ่อกตัญญูกตัญญูนะ
เออไม่รู้คลิปนี้จะถึงมือพ่อป่ะนะ
นี่เธอ เธอไปบอกชื่อนามสกุลน้องเขา อาจจะลบก่อน
จนมีคุณผู้ชมเข้ามาบอกว่านามสกุลเดียวกับพี่เบิร์ตเลย